แล้วเขาก็บอกว่าเป็นหนูน้อยที่อยากจะระดมเงิน
ไปช่วยเหลือคุณแม่รักษาอาการป่วยปากแหว่งเพดานโหวเนี่ย
ถือป้ายมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมช่วยซื้อบ้านผมหน่อย
น้องขายบ้านเลยนะ เอาเงินไปผ่าตัดให้คุณแม่ครับ ค่ะ
แล้วแม่เนี่ยทำงานคนเดียวหาเงินไม่ทัน
น้องคนนี้ชื่อภาคภูมิอายุเจ็ดขวบครับ
ก็ถือป้ายนี้แล้วก็ให้ญาติถ่ายรูปไว้
ลงโซเชียลหวังให้คนมาสนใจซื้อบ้านน้อง
มีคนไปคอมเมนต์กันเยอะเลยแล้วก็แชร์ไปเยอะด้วย

นักข่าวเลยไปเลยบ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบางคูรัฐอำเภอบางบัวทอง
ไปเจอคุณอรวรรณเป็นแม่ของน้องภาคภูมินี่แหละ
บอกว่าที่ประกาศขายบ้านก็ต้องการเงิน

เป็นน้องนะที่ปากแหว่งเพดานโหวครับ ครับครับ
ต้องผ่าตัดในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
เพราะว่าน้องเคยใส่อุปกรณ์ไว้ตอนอายุห้าเดือน
แล้วทำให้น้องมีเลือดออกจากปากทุกวันก็เลยต้อง ผ่าตัด ค่ะ

ก่อนหน้านี้แม่เนี่ยทำงานโรงงานแต่ต้องลาออกมาดูแลลูก
ก็อาศัยเก็บของเก่าขายครับเป็นอาชีพหลัก
ได้เงิน สามร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทก็แล้วแต่แต่ละวัน
แล้วก็มีการเอาดอกดาวเรืองผ้ามาประดิษฐ์ส่งขายด้วย
ค่าจ้างก็ไม่เท่าไหร่ค่าจ้างร้อยละ

และมีหนี้นอกระบบด้วยที่มากู้
กู้ไปมาใช้จ่ายในช่วงโควิด

รายละสองร้อยบาทตกวันหนึ่งก็โอ้โหพันบาท
โชคดีตอนนี้เจ้าหนี้สี่รายสงสาร
สงสารคุณอรวรรณก็เลยเห็นว่ากำลังขายบ้าน
ก็เลยไม่เก็บไม่เก็บดอกรายวันก็แล้วกัน ค่ะ
รอให้ขายบ้านได้ก่อนแล้วค่อยเอาเงินก้อนมาปิดครับ

ค่าห้องเช่าที่ย้ายไปอยู่อีกเดือนละพันหก

แล้วสามีล้มป่วยไปอีกเส้นเลือดในสมองตีบ

เนี่ยแม่ก็เลยบอกไงบอกอยากขายบ้าน

แล้วก็ค่าผ่าตัดของลูกอีกหมื่นห้าด้วยค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งลูกชายก็เป็นเด็กดี

ลูกไม่ได้ผิดอะไรก็กัดฟันสู้ต่อ
เพื่อนบ้านยืนยันว่าแม่ลูกคู่นี้ลำบากจริง

ส่วนความคืบหน้าเรื่องบ้านเนี่ยตอนนี้ขายได้แล้วนะ

ก็ให้เงินมาใช้จ่ายก่อนจำนวนหนึ่งด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยนะผู้ใจบุญนะคะ